คุณผู้ชมคะตอนนี้เนี่ยเราไม่ว่าจะเดินไปที่ไหน

ก็จะเห็นแต่ดอกไม้สีเหลืองบานสะพรั่งกัน

ก็ร่วมใจกันที่จะปลูกดอกดาวเรือง

เพื่อให้บานสะพรั่งพร้อมกันทั่วประเทศ
เป็นการแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วย
กลุ่มพลังจิตอาสาในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ร่วมใจการนำต้นดาวเรืองนับหมื่นต้นค่ะ
ประดับตกแต่งบริเวณเกาะกลางถนนสายเอเชียแม่สอดริมเมย
ใกล้กับวัดดอนแก้วในอำเภอแม่สอด
ซึ่งเป็นสถานที่ถวายดอกไม้จันทร์
เนื่องในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
คณะเกษตรศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
เพาะปลูกดอกไม้สีเหลืองสามชนิดด้วยกัน
ซึ่งก็คือดอกดาวเรืองดอกทานตะวันแล้วก็ดอกเบนจมาส
รวมทั้งหมด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ต้น
จากนั้นนำไปปลูกลงกระถางและจัดเป็นสวนตกแต่งบริเวณด้านหน้าป้ายคณะ
โดยตกแต่งดอกดาวเรืองเป็นรูปหัวใจ
ตรงกลางหัวใจมีเลขเก้าไทยล้อมรอบด้วยดอกทานตะวันค่ะ
ส่วนที่โดดเด่นที่สุดก็คือดอกเบนจมาสนะคะ
เพราะว่าเอาไปปลูกในกระถางขนาดใหญ่
ซึ่งดอกไม้ทั้งสามชนิดต่างก็ออกดอกชูช่อเหลืองอร่าม

นับเป็นอีกหนึ่งการแสดงความอาลัย
หลอมดวงใจของชาวมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีทุกดวง
ถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ
นอกจากนี้ยังได้นำดอกไม้สีเหลืองทั้งสามชนิดนี้
ให้กับทางจังหวัดเพื่อตกแต่งพระเมรุมาจำลอง
ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพด้วย
ส่วนที่จังหวัดนครพนมค่ะนายชิดชัยอินทรพาณิชย์

นำเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบความเรียบร้อย

ที่บริเวณสนามหน้าสารากลางจังหวัด

โดยรอบตกแต่งด้วยต้นดอกดาวเรืองเกือบสามหมื่นต้น
เพื่อให้มีความสวยงามและสมพระเกียรติค่ะ
ที่จังหวัดอ่างทองนะคะนายวีรวุฒิปุตระเสรณี
ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมกับประสบกรณิกรชาวอ่างทอง
ร่วมบวงสวงพระเมรุมาตรจำลองหลังดำเนินการสร้างเสร็จแล้ว
ขณะนี้เร่งตกแต่งปรับภูมิทัศน์รอบลานสนามย่า

เพราะมีการจัดนิทัศกาลเรื่องราวพระราชกรณียกิจในหลวงราชการที่เก้า
เพื่อให้ประชาชนน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
โดยความคืบหน้าการก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองทั่วประเทศ
กระทรวงมหาดไทยรายงานนะคะว่าก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ
มีทั้งหมด ห้าสิบห้า จังหวัด ห้าสิบเก้า จุด
โดยแบ่งเป็นภาคเหนือ แปด จังหวัด ภาคกลาง สิบสี่ จังหวัด
กรุงเทพและปริมณฑลหกจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือแปดจังหวัด
ภาคตะวันออก ห้า จังหวัด และภาคใต้ สิบสี่ จังหวัด
ซึ่งพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็ยืนยันนะคะว่า
การก่อสร้างพระเมรุมาตรจำลองเนี่ยจะแล้วเสร็จทั้งหมดก่อนวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ค่ะ